มาดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้เรานำเสนอข่าวเกี่ยวกับพริตตี้สาว
อายุ ยี่สิบห้า ปีในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่
ช่วงนั้นเธอตั้งคันได้ประมาณหกเดือนแล้วก็ไปนวดที่ร้านแห่งหนึ่ง
ในขณะที่นวดอยู่นะคะเกิดอาการช็อกค่ะ
หัวใจหยุดเต้นนะคะพนักงานในร้านเนี่ยเขาพยายามเข้ามาช่วยนะ
แล้วก็พยายามเรียกรถพยาบาลไปส่งที่โรงพยาบาลเสร็จเรียบร้อย
ตอนนี้ยังอาการโคม่าอยู่เลยนะคะเมื่อวานเรานำเสนอว่า
เธอเป็นเจ้าหญิงนิทราอยู่ใช่ไหมจนถึงวันนี้ยังไม่ดีขึ้น
และข่าวร้ายสำคัญที่สุดของเธอก็คือเธอแท้งลูกนะคะ
พ่อของผู้หญิงคนนี้ออกมาบอกกับสังคมบอกว่า
อยากให้ร้านนวดเนี่ยไม่บ่ายเบียงได้ไหม รับผิดชอบได้ไหม
เพราะว่าหลังจากที่ข่าวนี้ออกไปร้านนวดเนี่ยบอกว่า
ในร้านมีป้ายบอกชัดเจนใครเป็นโรคอะไรใครตั้งคันไม่ควรนวด
แล้วก็บอกว่าพนักงานทุกคนมีใบประกาศรับรอง
แต่ไม่เห็นมาพูดเรื่องของการเยียวยาว่าหลังจากหลังจากนี้จะทำอย่างไรนะคะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด มกราคมที่ผ่านมาแล้วนะคะ
ลูกสาวของคนที่ไปร้องเรียนแล้วก็ไปแจ้งความคือนางสาว
วิราวันอายุยี่สิบห้าปีมีอาชีพเป็นพริตตี้
แล้วก็ตั้งคันได้หกเดือนไปนวดแล้วก็เกิดอาการช็อกหมดสติ
พนักงานร้านก็ช่วยปั๊มหัวใจเรียกรถพยาบาลให้
แต่ว่าทางญาติเนี่ยยังคงติดใจสงสัยว่า
หญิงสาวคนนี้ที่เป็นพริตตี้ที่เกิดอาการช็อกในขณะที่นวด
ทำไมถึงเกิดอาการแบบนี้ได้เพราะปกติร่างกายแข็งแรงดี
ไม่มีโรคประจำตัวอยากให้มีการตรวจสอบข้อเท็จจริงให้หน่อย
ที่สถานีตำรวจภูพิงราชนิเวศ
แต่ไม่สามารถตกลงกันได้เพราะร้านนวดมีการบ่ายเบียง
คุณพ่อแล้วก็ญาติญาติก็เลยอยากให้ทางร้านออกมารับผิดชอบ
ออกมาอธิบายกับเรื่องราวที่เกิดขึ้น
ทีนี้ช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะพันธ์ตำรวจเอกปิยพันธ์พัทรพงศิลป
รองผู้บังคับการตำรวจภูธรเชียงใหม่ค่ะเดินทางไปเยี่ยมผู้ที่ได้รับบาดเจ็บ
ก็คือนางสาววิรวรรณตอนนี้พักรักษาตัวอยู่ในห้องไอซียูอยู่เลยนะคะ
โรงพยาบาลลานนา ยังไม่รู้สึกตัวค่ะ แพทย์ระบุมีอาการติดเชื้อในระบบทางเดินหายใจ
จากนั้นตำรวจเดินทางไปตรวจสำนวนคดีที่โรงพักภูพิงราชนิเวศ
และไปตรวจสอบร้านนวด ร้านนี้อยู่ในห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งนะคะ
ซึ่งทางตำรวจพบว่าทางร้านนวดจะมีใบสำหรับเขียนประวัติลูกค้า
โดยเฉพาะข้อมูลเกี่ยวกับโรคประจำตัวการตั้งครรภ์หรือการผ่าตัดต่างๆ
คือทางเจ้าหน้าที่ก็จะต้องไปตรวจสอบในร้านนะว่าได้มาตรฐานหรือเปล่า
ทีนี้ก็ไปพบแล้วค่ะว่าทางร้านมีใบให้กรอกเรียบร้อยเลย
สำหรับลูกค้าทุกคนที่จะเข้ามานวด
พันตำรวจเอกปิยพันธ์กล่าวว่าคดีนี้อยู่ขั้นตอนการรวบรวมพยานหลักฐานนะคะ
พนักงานสอบสวนก็ได้เรียกทั้งสองฝ่ายมาสอบปากคำไปแล้ว
และจะเรียกสอบปากคำเพิ่มเติมอีกครั้ง
พร้อมตรวจสอบกล้องวงจรปิดขณะที่เกิดเหตุด้วย
ทีนี้เรื่องนี้ไปถามผู้ที่เกี่ยวข้อง
ก็คือนายอิสรานานาวิชิตเป็นเพศรัชกร เชี่ยวชาญ
ผู้ช่วยนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดเชียงใหม่
บอกว่าจากการตรวจสอบเนี่ยพบว่าร้านนวดดังกล่าวได้รับใบอนุญาตถูกต้อง
ผู้ให้บริการนวดก็คือหมอนวดทุกคนได้รับรองด้วยการขึ้นทะเบียน
เพราะมีการแสดงข้อความเตือนผู้ป่วยหญิงตั้งคัน
รวมถึงได้สอบถามข้อมูลจนทราบแล้วว่าผู้ใช้บริการรายนี้ตั้งครรภ์
ส่วนสาเหตุการช็อกอันนี้อยู่ระหว่างการวินิจฉัยของแพทย์นะคะจากโรงพยาบาล
สำหรับผู้ป่วยหรือหญิงตั้งคันสามารถเข้ามาใช้บริการนวดได้
เพราะไม่ได้มีการห้ามแต่วิธีนวดแบบผ่อนคลาย
และให้ใช้ความระมัดระวังเพิ่มมากยิ่งขึ้น
คือคุณหมอยืนยันแล้วนะคะสำหรับหญิงที่ตั้งคันเข้าไปนวดได้
แต่ว่าถ้านวดที่มันหนักไปนวดกดจุดนวดดัดตนต่างอาจจะไม่เหมาะ
จริงแล้วไม่ได้เลยนะเพราะว่าการกดจุดเนี่ยเดี๋ยวมันไปโดนเส้นอะไรอย่างนี้
ซึ่งมันมีผลมันส่งผลต่อลูกในคันนะคะ
แต่ถ้าเป็นการนวดผ่อนคลายนวดน้ำมันเบารูปตัวให้รู้สึกสบาย
อันนี้พอที่จะทำได้คุณหมออธิบายมาแบบนี้นะคะ